ตั้งแต่เป็นนักข่าวแล้วก็เป็นผู้ประกาศมานะคะ
คดีอลละเวงหวยสามสิบล้านไม่ปวดหัวไม่หัวจะปวดเท่าคดีนี้นะ
โอ้โห อลละวนอลละเวงมากอะ ใช่ฮะ แล้วนี่ยิ่งกว่าคดีน้องชมพู่อีกอะ
ใช่แล้วมันมีทนายกลายเป็นว่าทนายจะเปิดศึกกับสอสอซะแล้ว

คดีนี้เป็นคดีที่มีทนายเข้ามา
เกี่ยวข้องให้ความเห็นสืบค้นหาความจริงเยอะที่สุดหรือเปล่าไม่รู้นะ
เปิดศึกคดีแตงโม
เต้ขู่เดชาส่งคนกระทืบไม่หยุดเจอดีครับ
โอ้โห โอ้โห จริง จริงเหรอพี่เบิร์ตนี่คือสสผู้ทรงเกียรตินะ

แล้วบอกว่าที่จำเป็นต้องทำเพราะว่าสุดและเตือนครั้งสุดท้าย

คุณชวนเนี่ยนะนักข่าวไปถามก่อนหน้าที่จะขู่นะ
ว่าการกระทำของพี่เต้เนี่ยที่ทำทุกวันนี้มันหน้าที่ของสอสอไหม
คือท่านชวนบอกว่านะครับต้องบอกว่าอาจารย์ของสอสอ
อาจารย์ชวนบอกว่าท่านยังมองว่าทั้งหมดนี้เป็นเรื่องส่วนตัว

มันต้องเข้ากรรมการตรวจสอบจริยธรรม นั่นน่ะสินะฮะ อ๋

แล้วทีมกฎหมายใหม่อย่างของคุณแม่พนิดาเนี่ย
สสเต้ยืนยันนอนยันนั่งยันเลย
บอกมีหลักฐานหลักฐานเด็ด เด็ดที่จะเอาผิด
ชี้ได้ว่ามันเป็นการฆาตกรรมนะฮะ

คุณอัจฉริยะถึงขั้นพูดว่ามีประจักษ์พยานเลยนะคะ

แล้วการส่งหลักฐานต่างไปให้บังแจ๊ก

มีการส่งกล่องใหญ่
แล้วคราวนี้เนี่ยทนายเขาออกมาให้ความเห็นบอกว่า
นี่เดี๋ยวมันจะไปเข้าข่าย

ใช่ตอนนี้เนี่ยทนายดานหน้ากันออกมาเตือนเลยนะครับ
คุณผู้ชมครับคนแรกก่อนลนลงแก้วเพชร

มีลูกเพจส่งมาถามว่าแม่ส่งโทรศัพท์ไป
แจ๊กบอกว่าไม่ได้มีแค่โทรศัพท์

อาจจะมีของใช้ส่วนตัวของคุณแตงโม
ต่อมาบางแจ๊กส่งผ้าขาวกลับมา
แบบนี้จะเชื่อถือได้แค่ไหน
ไปป้ายในผ้าขาวที่อเมริกาแล้วส่งกลับมาตรวจ
แบบนี้ใช้เป็นวัตถุพยานได้กี่เปอร์เซ็นต์
รณรงค์แก้วเพชรถามเพื่อความกระจ่าง
ทีมข่าววิดีโอคอลไปเลยฮะหลังจากเห็นโพสต์
ทนายรณรงค์กล่าวถึงประเด็นดังกล่าวบอกว่า
ใช้เป็นวัตถุพยานได้กี่เปอร์เซ็นต์ตอบไม่ได้
แต่การที่คุณจะมาอ้างว่ามีหลักฐานใหม่เนี่ยนะฮะต้องมีที่มาที่ไป
คาดว่าตำรวจใช้พยานผู้เชี่ยวชาญเป็นหลัก
ยื่นจนสารท่านประทับรับฟ้องนะฮะแต่จู่คุณบอกว่า
มีวัตถุพยานชิ้นใหม่นะครับ ถ้าได้มาโดยไม่สุจริต
มันเข้าข่ายสร้างพยานหลักฐานเท็จนะนะฮะทนายรณรงค์เตือนนะ
มันผิดกฎหมายนะสอดคล้องกับทนายรัชพลศิริสาคร
โพสต์เฟซบุ๊กบอกว่า ได้ข่าวว่าเร็วนี้จะมีการเปิดผ้าขาว
แล้วส่งไปตรวจ ดี เอ็น เอ ผมอยากจะเตือนว่า
การสร้างหลักฐานเท็จอาจจะติดคุกได้เพราะเห็นคุณแม่ส่งของใช้ส่วนตัว
ของคุณตังโมไปที่อเมริกาซึ่งมันอาจจะมี ดี เอ็น เอ ของคุณตังโมติดอยู่
หากเอาไปถูกับผ้าขาวผืนใหม่หรือไอ้ผืนนั้นก็ได้ผืนปลอม
ผืนที่บางแจ๊กบอกเหม็นเนี่ยมีใบไม้ติดอะไรนั่นน่ะนะ
นะฮะก็ทำให้ผ้าขาวมีดีเอนเอของคุณตังโมติดได้
ส่วนคนอื่นที่สมรู้ร่วมคิดล่ะต้องรับโทษด้วยนะครับนะฮะ
ทนายรัชพลบอกส่วนตัวมองว่ามันแปลกเพราะผ้าขาวเนี่ยมันควรมาถึงไทย
ตั้งนานแล้วและจริงมันไม่จำเป็นต้องส่งไปที่อเมริกาเลยครับ
แล้วคนสุดท้ายไม่ถามก็คงไม่ได้ที่เพิ่งจะถอนตัวมาน่ะ
ทนายเดชาเนี่ยทนายเดชาว่ายังไงทนายเดชาบอก เป็นห่วงจริงๆนะ
เป็นห่วงยังไงทนายกลัวแม่จะติดคุกกลัวแม่จะติดคุกนะฮะ
คือหากตรวจสอบแล้วชี้ชัดว่าเป็นหลักฐานเท็จเนี่ยนะครับมีโอกาสเลยนะ
นอกจากนี้ทนายเดชาบอกว่าทีมกฎหมายใหม่ของแม่เนี่ยจะเป็นมวยล้มต้มคนดูครับ
คือทนายเดชาไม่เชื่อว่าพวกเขาคือทีมกฎหมายใหม่เนี่ย
จะมีหลักฐานชี้ชัดไปถึงการฆาตกรรมคุณแตงโมได้ครับ
นี่คือสามทนายออกมาเตือนเรื่องการสร้างหลักฐานเท็จครับ
ประเด็นเรื่องของการสร้างหลักฐานเท็จเนี่ยนะคะมาดูหน่อยว่าสสพี่เต้เนี่ยว่ายังไงบ้างนะคะ
เรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้คุณกั้งโทรไปสัมภาษณ์สสพี่เต้เลยนะคะ
สสพี่เต้นี่นี่นี่ทนายหลายคนรวมถึงทนายเดชาอดีตทนายแม่เนี่ย
ก็มาพูดถึงเรื่องของการสร้างหลักฐานเท็จ
เพราะตอนนี้เรากลับมาตั้งหลักกันใหม่นะคะ
เพราะเอาจริงคุณอัจฉริยะสสพี่เต้แล้วก็ทีมของเขาเนี่ย
ตอนนี้เชื่อเหมือนแม่เชื่อว่าคุณแตงโมถูกฆาตกรรม
เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะไปฟ้องร้องต่อสารเอง
คุณก็ต้องรวบรวมพยานหลักฐานเองเพื่อเอาไปให้ศาล
แล้วสารจะต้องมีกระบวนการไต่สวนมูลฟ้อง
ตรงนี้แหละค่ะที่บอกว่ามีการสร้างพยานหลักฐานเท็จ
เพื่อให้ชี้ชัดได้ว่านี่เป็นคดีฆาตกรรม
มีคนฆ่าคุณแตงโมมีคนเจตนาฆ่า
มาดูหน่อยนะคะประเด็นเรื่องของการสร้างหลักฐานเท็จ

คุณมงคลกิจสุขสินทรานนท์สสเต้

ในฐานะที่ปรึกษาผู้ทรงคุณวุฒิในคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโม

เปิดใจกับไทยรัฐทีวีถึงกรณีที่ทนายชื่อดังหลายคน
ออกมาโพสต์ออกมาวิพากษ์วิจารณ์

สสพี่เต้ยืนยันว่าไม่มี
ไม่มีการสร้างหลักฐานเท็จอย่างแน่นอน
ใครจะกล้าใครจะกล้าเอาหลักฐานเท็จไปยื่นฟ้องต่อสาร
คืออย่างที่บอกไปค่ะกระบวนการหลังจากนี้
ถ้าเกิดว่าสสพี่เต้คุณอัจฉริยะ
แล้วก็ทีมของคุณแม่ทั้งหมดเชื่อว่าเป็นคดีฆาตกรรม
เขายืนยันว่าจะไปฟ้องต่อสารตรงเลย
เพราะฉะนั้นก็ต้องมีการรวบรวมพยานหลักฐานไปนะคะ
สสพี่เต้เลยบอกว่าไม่มีทนายคนไหนในพัก
กล้าที่จะเซ็นชื่อลงในคำฟ้องที่จะส่งให้ศาลหรอก
อย่างนี้ถ้าเกิดว่าเซ็นชื่อแปลว่าคุณต้องมีผลทางกฎหมายนะ ครับ
สสพี่เต้บอกว่าไม่มีใครเอาหลักฐานเท็จ

ประเด็นนี้เขาบอกว่ามีทนายความกว่า สามสิบ คนของพัก
แถมยังมีผู้ทรงคุณวุฒิอดีตผู้พิพากษา

เพราะฉะนั้นก็จะไม่มีเรื่องของความผิดพลาด
ประเด็นการสร้างหลักฐานเท็จอย่างแน่นอนนะคะ
ทีนี้เมื่อวานนี้ตอนที่ให้สัมภาษณ์นักข่าวของเรา
สสพี่เต้ยังฝากถึงฝากผ่านไทยรัฐทีวี
บอกว่าพวกที่มาวิพักษ์วิจารณ์
แล้วไม่เกี่ยวข้องกับคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมนะ
แล้วก็ฝากไปถึงแก๊งทนายด้วย
ฝากไปถึงแก๊งทนาย ที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ ว่า
อยากใช่ไหมอยากฟังใช่ไหมว่าสสพี่เต้ฝากอะไร
เชิญฟังจากปากสสพี่เต้ค่ะ
อยากฝากอะไรถึงทนายทุกคนที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์
ในคดีคุณแตงโมตั้งแต่ที่ทีมสสเต้เข้ามารับหน้าที่ดูแลไหมคะ
ก็ ถ้าอยากมีอาชีพนี้ต่อไปก็ก็ควรจะต้องสงบปากสงบคำ
แล้วก็จะทำอะไรก็คิดหน้าคิดหลังนิดนึงนะครับ
ยืนยันว่าหลักฐานที่เรามีอยู่ตอนนี้เป็นหลักฐานจริงที่สามารถ ไม่มี
ไม่มีใครที่จะเอาหลักฐาน เท็จนำเข้าสู่ศาลครับผม
ไม่มีใครทำนะเพราะว่า กฎหมายก็ต้องก็ต้องเข้าใจว่ามันมั่วไม่ได้นะครับ
พี่เต้ยืนยันว่ามั่วไม่ได้นะคะ
นี่น้องแอลผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีวีดีโอคอลคุยกับพี่เต้แบบนี้นะคะ
ทีนี้หลายคนก็สงสัยว่าสิ่งที่สสพี่เต้ทำอยู่เนี่ยมันใช่หรือเปล่า
มันใช่หน้าที่ของสสหรือไม่นะคะเรื่องนี้สสพี่เต้บอกว่า
คดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมคือภารกิจหนึ่งของผู้แทนราชดร
ซึ่งตรงกับนโยบายของพักไทยศรีวิลัยที่ประกาศไว้ก่อนหน้านี้ว่าจะปราบโกง

และนี่แหละค่ะคือหน้าที่ของสอสอ
ตามที่ตัวเองได้ประกาศไว้ในนโยบายที่เคยหาเสียงก่อนหน้านี้
ต้องถามใครนะคะพี่เบิร์ตว่าใช่หน้าที่สอสอหรือเปล่า

ประธานชวนค่ะถูกเลยประธานรัฐสภานะคะคุณชวนหลีกภัย
บอกว่าตอนนี้ไม่มีใครร้องมา
ในเรื่องของการทำหน้าที่ของสสพี่เต้นะคะว่า
ใช้อำนาจหน้าที่โดยมิชอบหรือเปล่า
ส่วนบทบาทหน้าที่ของสสเต้ตอนนี้ที่ทำอยู่นั้น
ประธานชวนมองว่าเป็นเรื่องส่วนตัวที่สามารถทำได้
ท่านบอกแบบนี้นะคะแต่ถ้าเกิดว่า
มีใครร้องมาว่าสิ่งที่สสพี่เต้ทำเนี่ย
ผิดจริยธรรมของสมาชิกสภาพผู้แทนราษฎรหรือเปล่า
อันนี้อาจจะต้องมีกระบวนการตรวจสอบด้วย นะคะ ครับ
แล้วคู่กรณีตอนนี้ของพี่เต้เนี่ยกลายเป็นทนายเดชา

มวยถูกคู่ใช่ไหมทนายเดชาครับคุณผู้ชม
เมื่อวานนี้ติดต่อมากับไทยรัฐทีวี
บอกว่าโดนสอสอชื่อดังคนหนึ่งคมคู่
ข่มขู่ว่ายังไงฟังจากปากทนายเดชาครับ

ส สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคไทยศรีวิไลโทรมาข่มขู่
ไม่อยากให้ผมไปยุ่งกับคดีแตงโม
แล้วก็จะมีมีนอกระบบจะส่งคนมากระทืบผมครับ

ว่าเขาบอกว่าเขาจะส่งคนมากระทืบ
หรือเป็นแค่คำกล่าว อ้างของ ทนายแน่นอน นะครับ

มีครับนะครับสามารถเปิดนะครับ

คุณผู้ชมฟังทนายเดชาพูดใช่ไหมว่า

เฮ้ย ฟังทีแรกตกใจเลย
อย่างสสพี่เต้ที่เป็นถึงสสเนี่ยนะ
สมาชิกสภาพผู้แทนราษฎรเนี่ยนะ
จะขู่กระทืบทนายเหรอ

ไหนลองเปิดให้ฟังหน่อยฮะ
เดชาเงียบได้จะดีมากอย่าให้ผมต้องลงมือกับพี่นะ

เวลาผมลงมือกับพี่ไม่ได้ไม่ใช่กฎหมายอย่างเดียวนะ

ไม่มีอะไรผมไม่มีอะไรเลย
ไม่ใช่คืออย่าไปขู่แม่
เรื่องเรื่องอะไรอะ

เออ คือถ้าพี่เดชาเงียบได้จะดีมาก

เวลาผมลงมือกับพี่ไม่ได้ไม่ได้กฎหมายอย่างเดียวนะ

เข้าใจเข้าใจ
พี่เดชเข้าใจว่านิสัยผมไม่ค่อยใช้กฎหมายนะ

เตือนเป็นครั้งสุดท้าย คือไม่

คุณเต้มงคลกิจโทรมาข่มขู่เขา
บอกว่าถ้ายังไม่หยุดนะพี่เดย์

แต่แต่ประเด็นมันอยู่ตรงไหนรู้ไหม
ประเด็นมันอยู่ตรงคำพูดที่ว่า

นักการเมืองทำอะไรนอกระบบได้ด้วยเหรอ
นี่ผมเอาคำพูดของพี่เต้ที่พูดเมื่อกี้มามาพูดนะ
เมื่อสักครู่ก็มีท่อนหนึ่งบอกมันมีนอกระบบนะ

เห็นว่าทนายเดชาเนี่ยเดี๋ยวเขาจะไปร้องท่านประธานชวนด้วย

คราวนี้นักร้องไม่ใช่พี่ศรีสุวรรณแล้วนะ

ทนายเดชาบอกวันนี้นี่แหละจะไปร้องเรียนกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
และผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งครับ
และไอ้คลิปนี้ที่เราเปิดให้คุณผู้ชมฟังเมื่อสักครู่
ทนายเดชาจะส่งมอบคลิปเสียงอันนั้นให้กับตำรวจและประธานชวนครับ
ประธานรัฐสภาให้ตรวจสอบจริยธรรมของสสพี่เต้มงคลกิจด้วยฮะ
ส่วนสสเต้มงคลกิจไลฟ์ผ่าน เฟซบุ๊ก เตือนทนายความให้แสดงความเห็นทางกฎหมายโดยไม่กระทบต่อคดีหรือว่าสร้างความหวาดกลัวต่อโจทก์แล้วเดี๋ยวจะมีมาตรการดำเนินการต่อไปฟังพี่เต้กันนะ
ผมเตือนครั้งสุดท้ายนะครับ ออกความเห็นเชิงวิชาการสร้างสรรค์ทำได้
แต่ถ้ามีผลกระทบ ต่อทีมงาน ต่อโจทก์ ต่อพยานบุคคล ต่อพยานแวดล้อม
ผมจำเป็นต้องใช้ มีสองวิธีด้วยกัน
คือหนึ่ง ดำเนินการตามกฎหมายปกติ
สอง

คือร้องเรียนมารยาททนายความ

คือใช้วิถีทางการเมือง กับทุกคนที่เกี่ยวข้อง

ไอ้สองข้อแรกเนี่ยพี่เต้พูดแล้วหล่อเลย

แต่ข้อสุดท้ายไม่รู้ใครจะตีความว่ายังไง

ถ้าพี่เต้จะทำคดีคุณแม่พี่เต้พูดถึงหลักฐานพูดถึงพยานอะไรแบบนี้
ทุกเรื่องมันต้องยึดกฎหมาย
อย่าไปทำอย่างอื่นเลยด้วยความเคารพนะพี่เต้นะ
แล้วต้องระวังด้วยนะคือการออกมาพูดจาข่มขู่ ทนาย แบบนี้ผมจำเป็
เดี๋ยวกระแสที่ คุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมก่อนหน้านี้
เต้เป็นหนึ่งคนที่ออกเดินทางตามล่ากล้องวงจรปิด
พยายามหาผ้าขาวผูกเอวคุณแตงโม
ตอนนั้นเนี่ยสังคมส่วนหนึ่งต้องยอมรับให้กำลังใจพี่เต้นะ
แต่พอท่าทีเป็นแบบนี้ไม่แน่ใจว่าท่าที ของสังคมจะเปลี่ยนไปหรือเปล่า คือ ร้องเรียนมารยาท ทนายความ โอ้
ทนายรัชพลศิริสาครนะครับหนึ่งในทนายความนะครับที่ออกมาพูดเรื่องการสร้างพยานหลักฐานเท็จมาเตือนว่างั้นเถอะ
คุณผู้ชมครับคือบอกว่ายังไม่ได้รับโทรศัพท์ข่มขู่เลยนะฮะ
ไม่เหมือนกับพี่เดชาที่พี่เดชาโดนไป
ขณะที่ ทนายรณรงค์แก้วเพชรนะครับ
บอกว่าก็ยังไม่ได้รับโทรศัพท์ขู่เหมือนกันนะครับ
โดยตลอดชีวิตการทำงานมาสิบกว่าปีเนี่ย
คนเป็นทนายนะก็โดนขู่นั่นขู่นี่มาตลอดแหละนะครับ
กลัวไหมล่ะครับทนายฮะกลัวไหมกลัวไหม
เต้มีชุดมือปืนไหมล่ะถ้าเต้ไม่มีชุดมือปืน
ได้อย่ามาขู่เลยไม่ไม่กลัวอยู่แล้ว
คือต่อให้มีการข่มขู่คุกคาม
ถึงต่อให้มีมีการคุกคาม
โดน อย่างที่บอกครับทำงานมาเป็นสิบสิบปีแล้วอะ
ทำเถอะเพราะว่ามันเป็นก็เป็นสิทธิ์ของเขาอะ
ถ้าเขาคิดว่าเขาเดือดร้อนก็ก็ปล่อยเขาอะ
นี่แหละฮะเมื่อกี้ผมเห็นด้วยกับที่น้องดอมบอกนะ
ค่ะ นะฮะก็ระวังกระแสมันจะตีกลับนะครับ
มามีความตั้งใจดีอยู่แล้วล่ะนะอืม
มาดูแม่หน่อยนะคะ แม่ร้องเพลงนี้โอ้แม่ต้องร้องอีกรอบหนึ่งแล้วค่ะ ทำไมอะมีอะไร
ใต้ร่มมะลุรีช้ำเหลือทนอับจนหัวใจ ต้องพลากรักไป ครับ
ทนายเดชากับแม่ก็เปิดศึกอีกคู่นึงค่ะคุณผู้ชม

คือก่อนหน้านี้จำได้ไหมจู่ทนายเดชาแกก็มาทวงเงิน สองหมื่นสามพัน บาท
ที่บอกว่าแม่ไปเลี้ยงข้าวสื่อแล้วยังค้างค่าข้าวจำนวนนี้
ใช่ แล้วมาทวงผ่านสื่อคือในมุมแม่เนี่ยคือ
แม่รู้สึกว่าเหมือนโดนแฉค่ะนึกออกไหมคะ
ทีนี้นักข่าวก็เอาประเด็นนี้ไปถามแม่นะคะ
แม่บอกว่ารังเกียจตอนนี้รู้สึกรังเกียจทนายเดชา
ทำไมปุ้ยหันมาทางพี่เมื่อกี้แล้วเน้นคำ

แม่ไม่รักแล้วไม่รักร้อยเปอร์เซ็นต์เกินร้อย

คุณแม่พนิดาไม่พูดคำอะไรรุนแรงแบบนั้นหรอก
ไม่เคยได้ยินคำพูดรุนแรงออกจากปากแม่
อยากฟังไหมคะเชิญค่ะ ทาง ทางร้านค้า
เริ่มทำลาย ในในช่วงระยะเวลาที่ที่เราจะไปจ่ายก่อนที่เราจะไปจ่ายทางร้านได้มี
สารหรือได้พูดคุยกับคุณแม่ก่อนไหมฮะ คุยกันเรียบร้อยแล้ว เออว่าคุณแม่จะเอาเงินมาจ่ายนะเดี๋ยวคุณแม่เอาเงินมาจ่ายไม่ต้องกลัวคุณแม่เบี้ยวคุณแม่จะเบี้ยวได้ไงเงินตั้งเยอะตั้งแยะแม่ไม่อยากโทรไปต่อว่าเขาเรื่องของเรื่องเนี่ยไม่อยากพูดไม่อยากคุยไม่อยากอะไรกับเดชาแล้วเกิดความรัก ครับ
อยากจะฝากถึงอาจารย์เดชายังไงไหมฮะ
ถ้าคุณมาปล่อยใช้คำนี้ถ้าคุณมาปล่อยข่าวให้ฉันเสียหายนะ
จะฟ้องคุณนะ บอกเขาเลย จะฟ้องคุณนะ ครับ
เรื่องเรื่องเรื่องน้ำใจของฉันมันมีมากกว่า
ฉันให้น้ำใจกับนักข่าวเป็นร้อยคน
ฉันเลี้ยงข้าวข้าวเขามันผิดตรงไหน
ไม่อยากจะรังเกียจเราก็ต้องมารังเกียจเป็นศัตรูกันไปละ
ไม่รักแล้วนะตอนนี้ไม่รักเดชาแล้วนะ
บอกไปเลยนะไอ้ว่าเป็นเพื่อนมา
ยังรักกันอยู่ไม่เอาแล้วนะไม่รัก
เพราะว่าด่าคุณแม่ทุกวันเหมือนกันนะคะแต่คุณแม่
ไม่ได้อ่านมีคนมารายงาน

โอ้นี่ถ้าไม่ได้ยินจากหูไม่เชื่อเลยนะ
แม่พูดว่ารังเกียจเดียดฉัน
กลายเป็นศัตรูกันแล้วแด่คนที่ฉันเคยรัก
แต่ก่อนตอนที่เป็นลูกความทนายเดชานี่

ใช่แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นลักษณะที่แม่รู้สึกว่า
ทนายเดชาออกมาแฉแม่เรื่องของค้าง ค่าข้าว

การที่เดชาออกมาพูดแบบนี้แม่รู้สึกเจ็บปวดใจมากเลยนะคะ

รู้สึกว่าจ้องทำลายชื่อเสียงของคุณแม่
ตอนนี้รังเกียจแล้วก็ไม่รักแล้วนะคะ
ต้องถามทนายเดชาแล้วล่ะค่ะ
ทีมข่าวยกหูโทรศัพท์ไปสอบถามทนายเดชาเลยนะคะ

นายเดชาบอกว่าอ๋อผมไม่ได้มีเจตนา
ที่จะทำลายชื่อเสียงของคุณแม่เลยนะคะ

กราบขอโทษผ่านหน้าจอไทยรัฐทีวีไปยังคุณแม่นะคะ

แต่ไม่รู้ว่าแม่จิ๋มจะให้อภัยทนายเดชาหรือเปล่า

นักข่าวไทยรัฐที่คนเดียวที่แม่รักมากที่สุดคือน้องบอม

ว่าแม่ให้อภัยเดชาไหมนะคะ
ก็มีความเห็นของคุณแต๊งคุณแต๊งพงศกร

เขาเพิ่งจะบอกว่าเขาเป็นห่วงคุณแม่นะ
อยากจะให้คุณแม่เนี่ยลองกลับมา
ฟังคนที่เป็นคนใกล้ตัวคนใกล้ชิดคนที่เป็นเครือญาติ
เป็นเครือญาติฝั่งคุณพ่อของคุณแตงโมก็ได้

มันจะกลายเป็นหนีเสือป่าจระเข้ฮะ เออ อะ อ๋ อ